งั้นช่วยซื้อกิมจิให้หน่อยได้ไหม

ใช้เท้าเพราะว่านี่ค่ะดิฉันไปเจอเขาปลูกหัวชัยเท้า

เอาเกาหลีแน่นอนค่ะเป็นหัวใช้เท้าเกาหลี
เขาปลูกบอกว่าปลูกง่ายสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี
ไปบุกฟาร์มบุกสวนกันหน่อยนะคะว่าเขาปลูกกันยังไง

ไปที่แปลงเกษตรด้านหลังกองพันทหารช่างที่สอง
ค่ายสุรธรรมพิทักษ์กองทัพภาคที่สองอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมาไปเจอกับพี่ท่านนี้ล่ะค่ะ
บอกว่าใช้เวลาว่างมาปลูกหัวชัยเท้าเกาหลีปลอดสารพิษ
เป็นการเสริมรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่งด้วยนะ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าการปลูกหัวใช้เท้าเกาหลีนั้นปลูกง่ายนะ
จริงปลูกได้ทุกฤดูแต่ว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะให้รสชาติที่ดีที่สุด
และที่นี่ก็ปลูกแบบประหยัดน้ำโดยใช้ระบบน้ำซึม
ค่อยให้น้ำมันไหลหยดนิดหน่อยออกมา
ทั่วถึงแล้วก็สม่ำเสมอกันด้วยนะคะ
พูดถึงรสชาติกันหน่อยนะคะบางคนอาจจะไม่เคยทาน
หัวใช้เท้าเกาหลีเนี่ยจะคล้ายกับมันแก้วจะกรอบหวานนะคะ
แล้วก็จะเป็นพืชกินหัวแล้วก็ใช้เวลาในการปลูกสั้น
แค่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า วันประมาณ สอง เดือนเท่านั้น
ก็สามารถเก็บเกี่ยวไปขายได้แล้วนะคะ
ซึ่งผลผลิตต่อครั้งต่อหัวประมาณ๑๒กิโลกรัมเลยนะ
โอ้มันใหญ่มันป้อมอย่างนี้คือมันแตกต่างไม่เหมือนกับหัวใช้เท้าทั่วไปที่เราเห็น
จะเรียกผักกาดหัวใช่ไหมบ้านเราเนี่ยจะเรียกผักกาดหัว
มันก็จะยาวเรียวมีหลายไซส์แตกต่างกันไป
แต่อันนี้มันดูกลมป้อมเนอะ
ขายกิโลกรัมหนึ่งห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นลูกนึงถ้าใหญ่หน่อยสองโลก็ลูกละร้อยนะ
แต่ว่านี่แหละค่ะก็เป็นเมนูที่จะเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ
หลักก็คืออย่างเช่นกิมจิอย่างที่ที่ฉันบอก
ไปกิมจิหัวใช้เท้าเกาหลีหรือว่าแกงจืดต้มจับชาย
อันนี้พวกกิมจิใช่ไหมเอาไปต้มทำน้ำพริกจิ้มกินอร่อยก็ได้
อันนี้เป็นซุปแปงแกงจืดอันนี้ต้มจับชายอันนี้คุ้นเคย
ลองเปลี่ยนเป็นแบบแนวเกาหลีบ้างก็จะแบบอีกรส

แบบกรอบกว่าใช่ไหมดิฉันว่านะเนื้อน่าจะแน่นกว่า
แล้วเขาบอกว่าสร้างรายได้ดีคือว่า
การปลูกรุ่นหนึ่งคือ สอง เดือนนี้นะคะ สร้างรายได้ได้ประมาณ หมื่นแปดพัน
บาท คุณคิดดูนะปลูกเวียนไปเรื่อยแบบนี้สร้างรายได้มากขนาดไหน
แล้วเวลาจะคุยกับหัวใจเท้าภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีแล้วต้องพูดไง
ไม่ต้องคุยเกาหลี อย่างนี้หรือเปล่า?

แสดงว่าเป็นลูกครึ่งเกาหลีไทย

เอาไปลองดูนะครับลองทานกันดูหาทานกัน
เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งหัวชะเท้าที่น่ารับประทานอยู่นะ
ใช่มีคุณประโยชนสรรพคุณที่ดีต่อร่างกายด้วยนะคะ
ลองดูนะคะทำได้หลายเมนูเลยสำหรับวัตถุดิบอันนี้นะจ๊ะ